คุณผู้ชมครับในบรรดาพระราชภาษณะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ซึ่งพระองค์ทรงใช้เพื่อเสด็จพระราชดำเนิน
เยี่ยมเยี่ยมประสบกรณิกรหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถูกจารึกเอาไว้นะครับ
ว่าเป็นหนึ่งในพระราชภาษณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระองค์นั้นทรงประทับในคราวที่เสด็จไปทอดพระเนตรการซ้อมรบของทหารนาวิกโยธินด้วย

ในการฝึกยกพลขึ้นบกณบ้านหาดทอนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาส
เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ภายใต้รหัสทักษิณ สิบสอ
นับเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของกองทัพเรือและกรมนาวิกโยธิน
เนื่องจากการฝึกในครั้งนั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทอดพระเนตรการฝึก
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ขณะนั้นยังทรงดำรงพระยศ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
ทรงฉลองพระองค์ในชุดนาวิกโยธินทรงร่วมฝึกด้วย
นำทหารนาวิกโยธินขึ้นฝั่งณบ้านหาดทอนจังหวัดนราธิวาส
พร้อมทรงตรวจเส้นทางการโจมตีข้าศึกสมมุติ และทรงร่วมฝึกการดำรงชีพในป่า
สำหรับพระองค์ท่านสมัยนั้นเรียกว่าใหม่ที่สุดเนี่ยเลย
สิบกว่าปีแล้วเนี่ยหนึ่งหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แล้วเวลานี้ก็จอดอยู่ที่นราธิวาส ผมเองเป็นคนเป็นคนนำไป
ก็ ต้องเตรียมการเรียกว่า ถือเรื่องความปลอดภัยของพระองค์เป็นเรื่องใหญ่
เพราะว่า มงกุฎ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบก็เสด็จด้วยตอนนั้น
ทางกองทัพเรือได้รับจากสหรัฐอเมริกา
หลังจากเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองด้วยวิธีการแบบพันธมิตร
ถือเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกที่สมรรถนะยอดเยี่ยมที่สุด
อีกสองปีต่อมาได้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองกบฏแมนฮัตตันขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ทำให้กองทัพเรือต้องสูญเสียบรรดารถชนิดต่างๆ
ที่สะสมมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และก่อนหน้านั้นถูกยึดและทำลายเกือบทั้งหมด
ในการฝึกทักษิณสิบสอง ยกผลขึ้นบกของนาวิกโยธิน
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยเรือตรีหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
พระยศขณะนั้นได้ประทับรถสะเทินน้ำสะเทินบกพระที่นั่ง
เสด็จพระราชดำเนินนำทหารนาวิกโยธิน
ขึ้นบกในการฝึกทักษิณสิบสอง ณ หาดบ้านทอน จังหวัดนราธิวาส
ปัจจุบันคือกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินค่ายจุฬาภรณ์
โดยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด
เมื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดค่ายจุฬาภรณ์ด้วยพระองค์เอง
กองทัพเรือโดยนาวิกโยธิน จึงนำเรือลำนี้มาประทับไว้ที่ด้านหน้า ค่ายจุฬาภรณ์
เพื่อเป็นการรำลึกถึงจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งค่ายนาวิกโยธินแห่งนี้
และยังเอาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี
เป็นวันคล้ายวันสถาปนาค่ายจุฬาภรณ์นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน